เรื่องที่เขารับเปิดรับบริจาค
พอรู้ข่าวก็ส่งเงินไปให้เขาไง แล้วแล้ว
พี่สาวเป็นครูก็ยังตกใจว่า
มีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นได้ยังไง แล้วเขาแบบ อืม
ไม่โทรไปหาเขาไม่อะไรอะเพราะว่า คือติดต่อเขาไม่ได้

ตั้งแต่งานศพแม่ ก็ไม่เคยเห็นเขาอีก
เพราะว่าเขาจะเครียดเรื่องลูกชายเขาคือเป็นโรคประสาท

ใช่ อ๋อ
ที่บอกว่าอยู่ตัวคนเดียวเนี่ยคือเขาอยู่คนเดียวจริง

ก็ ไปมีครอบครัว
แล้วหลังจากที่ได้เงินเขาได้เงินรับบริจาคไปแปดล้านเนี่ยเขาได้ติดต่อใครในครอบครัว
ไม่เคยเลยที่นี่ไม่รู้เรื่องเลย อืม
ก็ไม่รู้เลยว่าเขาแบบได้เงินเท่านั้นเท่านี้มารู้จากข่าวใช่ไหมครับ
ไม่รู้จักรู้จักข่าวรู้จัก ข่าวแต่ก็ไม่ได้ติดต่อเดี๋ยวจะว่า อะไรพอ อืม อืม
พอมีเงินแล้วมีญาติพี่น้องอะไรแบบนี้ไง อ๋อ
เราก็เลยไม่อยากยุ่ง แล้วแล้วที่ว่าเขาไม่ได้ใช้หนี้คนอื่นคนนู้นคนนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้ใช่ไหม ไม่อยากยุ่งกับ
ไม่รู้ตอนนี้เขามีมีหนี้ก็คงจะเรื่องรถอะไรมาตอนงานศพแม่มาบ่นเหมือนกันว่า ยังไม่ได้หาตังค์ให้เขาเลยยังเป็นหนี้ค่าร ถอะไรเงี้ย อ่า ใช่
ครับ เรามีเราก็พอช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยกันไปอืม
เขาไม่เคยกลับมาบ้านเลยใช่ไหมครับ ไม่เคยมาเลย
มีแค่เจอที่วัดอย่างเดียว ใช่ใช่มามาแค่ถ้ามีงาน หรือสงกรานต์อาจจะมา
ปีนะ มาครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย ครับ ก็คือปกติแล้วอะนิสัยใจคอเขาเป็นยังไงครับ
เขาเป็นคนดีมาก ใช่เขาเป็นคนดีซื่อสัตย์ ปกติแล้วนะครับ
คือคือขนาดเมียเขาเนี่ยแยกไปตั้งนานแล้วเขาก็ไม่มี
ใหม่เลย ก็ พยายามขับรถแท็กซี่ เลี้ยงตัวคนเดียวสามสี่ อืมเลี้ยงลูกด้วยตัวคนเดียว
คนน่ะลูกเขาอะ แต่นี่แยกไปหมดแล้วไงเขาก็ไปมีครอบครัวเขาแล้วก็ต่างคนต่างไป
ไม่มีใครมาดูแลแกเงี้ยปล่อยแกอยู่คนเดียว ในความคิดของในทั้งนั้นที่เราเนี่ย
เราเป็นน้องสาวถูกไหมครับในความ คิดของคุณป้าเองเนี่ย ใช่
ป้าคิดว่าตัวคุณลุงเนี่ยมีตังค์ขนาดนั้นแล้วจะหนีจะหนีหนี้ทิ้งหนี้ไปหรือเปล่าครับ
ตอนนี้เขาน่าจะคิดอะไรอยู่ ไม่ไม่ไม่คิดอะไม่คิดว่าเขาจะหนีหนี้
เพราะว่าถ้าเขามีเงินเขาก็จะต้องใช้หนี้หมด คือเขาเป็นคนมีสัจจะอืม
พูดคำไหนคำนั้น พ่อเป็นนายทหาร เขาเขาคือนิสัยเขาถอดพ่อมาเลย
ตอนนี้เขาอาจจะเครียดหรือว่าอาจจะไม่รู้จะทำยังไงอย่างเงี้ย เพราะลูกไม่รักอะไรเงี้ยน้อยใจ ก็
ตอนนี้เขามีลูกกี่คนนะครับ ก็เหลือ
คนเดียวไงผู้หญิงอะคนผู้หญิงแล้วผู้ชายนี่ก็เป็นโรคประสาทเนี่ยเมื่อวันก่อนนี่เห็นว่าเข้าโรงพยาบาลได้
ก็ คือสรุปมีลูกสองคน ผู้ชายเป็นโรคประสาท ส่วนผู้หญิงก็ขาวนะใช่ ใช่
ไม่ค่อย ได้ มีครอบครัวไม่ได้ยุ่งกันอืมเขาก็ เขาก็แยกไปแล้วใช่
ก็ก็ได้แต่รอเนอะรอให้เขาออกมาทำอะไรให้ถูกต้องนะครับเนาะ
คิดถึงเขาอยู่แต่ก็หมดปัญญาไม่ไม่ ได้ติดต่อเขาได้ อืม
ไม่รู้เขาอยู่ที่ไหนตอนเนี้ย แต่รู้ว่า อยู่ปทุมอืม ถ้าถ้าพูดอะไรกับเขาได้ตอนนี้เราอยากจะบอกอะไรเขาครับ
คิดถึงอะ บอกน้องคิดถึงมากแต่ว่า
มีโอกาสก็จะได้เจอกันเนาะ อืมก็ฝากบอกให้เขาทำ อะไรให้มันเสร็จสรรพเนาะ